กับลำตัวแล้วก็เกล็ดสีเหลืองๆผสมเขียวคล้ายๆกับพญานาคสามตัวสามองค์ดูซิว่ามีจริงๆหรือเปล่าครับ
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องความเชื่อรวมไปถึงเตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จริงจัง
ยังไงฮะนี่คือลำลำทานติดป่าใกล้หมู่บ้านควนลังหมู่สี่
ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีลงใต้กันไปเลยส่วนใหญ่ใครไปใต้ก็จะไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
ธรรมชาติสิสวยงามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าตรงนี้อยู่ห่างจากน้ำตกทรายขาวแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดประมาณสักสองกิโลเมตรเท่านั้น
ตามคนนี้ไปฮะคุณอาดำบามเหมบูงา
กำนันตำบลทรายขาวพาชาวบ้านแล้วก็ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
พิสูจน์เรื่องราวความเชื่อที่เขาเล่าสืบต่อกันมาจากบรรพบรุษว่า
ตรงนี้มีพญานาคสามตัวสามองค์ที่มาจากทะเลผ่านหินกลางลำทานแห่งนี้
เขาบอกว่าไปดูหน่อยเขาบอกว่าจะเจอกับโขดหินบริเวณที่เป็นสีทองผสมสีเขียว
ไล่ตัดกันคล้ายกับเกล็ดพญานาคสามตัวมีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่
ดูไปเรื่อยเห็นไหมคุณจะเห็นร่องรอยต่าง
เขาบอกว่าตามความเชื่อนะพญานาคเลื้อยข้ามผ่านโคนหินใหญ่
กลางลำน้ำมาไปถามทางกำนันตำบลไทรขาวคุณอาดำบอกว่า
ความเชื่อนี้เล่ากันมาเป็นร้อยปีแล้วคุณนักข่าว
วันเวลาผ่านไปก็เห็นเนี่ยร่องรอยความชัดเจนของพญานาคบนโขดหิน
ที่ถูกน้ำกัดซะแล้วก็ กัดจนสึกกร่อนเยอะมากขึ้น
ตอนแรกก็เห็นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมว่าตามธรรมชาตินะน้องใบตองเนาะ
มันก็จะเห็นชัดเห็นชัดขึ้นเรื่อยเพราะน้ำมันไหลผ่านตลอดใช่ไหมล่ะ
แล้วตรงนี้ที่บริเวณน้ำตกสายขาวเขาบอกว่ามีรูปปั้นหัวพญานาค
หัวเขาก็เลยเชื่อว่ามีพญานาคสามตัวไง
คุณดูทางมันยาวอย่างนี้ แล้วมันตัดกับ หินก้อนอื่นหินบริเวณอื่น
อยู่มันเหมือนมีถ้าพูดตรงนะเหมือนล้อรถวิ่งผ่าน
ใช่ ใช่ไหมมันก็ดูแปลกถามว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติได้ไหม
เป็นไปได้แต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากที่จะขึ้นทางตรงยาวอย่างนี้
เหมือนกับเป็นการแบ่งหินออกเป็นสองฝั่ง ดูแล้วก็แปลกดี
แต่อย่างนี้ละกันรอแล้วล่ะรอให้นักท่องเที่ยวไปพิสูจน์รับชมได้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเขาจะพัฒนาต่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จริงจัง
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยพานักท่องเที่ยวเข้าไปในป่าแห่งนี้ด้วย
ถูกต้องนะคะเพราะว่าพอเขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อาจจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเนาะ